คุณผู้ชมครับตอนนี้เรียกได้ว่าหลายพื้นที่อากาศเริ่มร้อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ปริมาณฝนลดลงหลายคนสงสัยนะครับว่าสถานการณ์ฝนหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร
จุดไหนจะยังพอมีโอกาสได้เจอกับสายฝนสำรองน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแรงกันบ้าง

หลักเนี่ยนะครับตอนนี้เรื่องของปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดร่องฝนก็คือ การก่อตัวของหย่อมความกดอากาศนะครับ
ตอนนี้เนี่ยนะครับความกดอากาศที่อยู่ในทะเลค่อนข้างที่จะอ่อนกำลังนะครับ
ไม่สามารถที่จะเหนียวนำทำให้เกิดร่องฝนมาพาดผ่านเมืองไทยของเราได้
ดังนั้นแนวฝนส่วนใหญ่ไปอยู่บริเวณประเทศจีนตอนกลางแล้วก็ตอนล่างนะครับ

ซึ่งร่องฝนนี่เองเนี่ยนะครับก็จะเคลื่อนที่ตามการตั้งฉากของดวงอาทิตย์นะครับ
ซึ่งก็คาดการณ์ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยนะครับเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์จะค่อยเลื่อนกลับมาผ่านเมืองไทยอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากดวงอาทิตย์ผ่านเมืองไทยของเราอีกประมาณหนึ่งเดือนนะครับ
ฝนก็จะเริ่มมาชุกที่เมืองไทย
แต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามนะครับถ้าหากมีพายุเกิดขึ้นโอกาสการเกิดฝนก็จะมี
แต่ว่าในระยะนี้จากการคาดการณ์สถานการณ์ฝนในเมืองไทย
ยังไม่มีพายุเข้ามามีบทบาทต่อสถานการณ์ฝนนะครับ
อย่างที่กรมอุตุได้คาดการณ์ไว้นี่คือล่าสุดตอนนี้จะสังเกตว่า
จุดที่มีฝนตกหนักจะไปอยู่แถวบริเวณปากอ่าวเบงกอซะส่วนใหญ่นะครับ
แล้วก็มีในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคอีสานตอนล่างภาคใต้อยู่บ้างนะครับ
คลื่นก็ไม่แรงเหมือนช่วงที่ผ่านมา
โดยจากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยนะครับ

ว่าหลังจากนี้ต่อเนื่องไปถึงสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับ
สถานการณ์ฝนที่จะมีโอกาสเทในเมืองไทยของเรา
ส่วนสีชมพูสีแดงคือจุดที่มีโอกาสเจอฝนตกหนัก
ส่วนใหญ่จะเลื่อนขึ้นไปอยู่แถวบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ส่วนใหญ่นะครับก็มีประปายเป็นเขียวอ่อนมาปกคลุมเมืองไทย
นั่นก็หมายความว่าโอกาสที่จะเจอฝนหนักตกนาน
เหมือนช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับมีโอกาสค่อนข้างน้อย
นี่คือการคาดการณ์ล่วงหน้าของกรมอุตุนะครับ
ยังไงก็ติดตามอย่างต่อเนื่องเพราะโอกาสการเกิดพายุ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ